เพราะว่าทนายกฤษณะเปิดประเด็นออกมา

ก็คนให้สัมภาษณ์คนสัมภาษณ์ก็คือคุณบุ๋มปนัดดาแหละ

นี่มีคนส่งข้อมูลมาให้
บอกว่าศพของคุณแตงโม
ศีรษะข้างหนึ่งมีลักษณะเหมือน
รอยก้นขวดวายทุบเข้าไปที่หัว

กลายเป็นประเด็นใหม่เลยนะฮะ คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยตอนแรกสัมภาษณ์อยู่แบบ ค่ะ
ทิ้งปากกาเลยโยนปากกาเลยตกใจ บอกทนายกฤษณะ ตกใจสิ

คุณผู้ชมฮะเรามีคลิปตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อย
ทนายกฤษณะเขาพูดประเด็นนี้ว่ายังไงนะฮะ
บอกว่าพี่ลองไปดูผลตรวจบริเวณศีรษะเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีท้ายขวดไวน์เนี่ยได้มีการเหมือนกับตีเข้าหัวประมาณ เจ็ดแปด ครั้ง
แต่ตรงนี้ ผมพยายามติดต่อว่าเอ๊ะ คุณเป็นใครอะไรยังไงเขารีบตัดสายออกเลย
เขาบอกว่าให้พี่รีบไปดูผลตรงนี้ แล้วก็ไปดูว่า ศพเนี่ยมี มีรอย เฮ้ย
คุณได้ เห็นรูป แล้วใช่ไหม ฟกช้ำ ไหมเลยนะครับ
โอ้โหคุณบุ๋มกำลังถามเลยถามต่อเลยว่าคุณกิจสนะคุณได้เห็นรูปศพใช่ไหม
ทนายกฤษณะตอบว่าอะไรรู้ไหม ยังไม่เห็น
คุณบุ๋มบอกคุณเป็นทนายคุณยังไม่เห็นเลยและนี่ไปรับข้อมูลจากใครมา
คือทนายก็พยายามบอกไงว่าผมเพิ่งมาทำหน้าที่นี้เอง
แต่ผมรับข้อมูลมามีคนโทรมาหาผมบอกว่าทนายลองดูให้ดีนะ
ศพของคุณแตงโมในช่วงบริเวณศีรษะด้านหนึ่งที่ตาปิดเนี่ย
ตรงนั้นมีรอยท้ายขวดวายก็ก้นขวดวายนี่แหละ
ของสิบเวร นะครับ ของสถานีตำรวจนนทบุรี น่าจะถูก ฟาดเข้าไป เจ็ด ถึงแปด ครั้ง
พอทนายกฤษณะพูดออกมาแบบนี้เห็นไหมขนาดคุณบุ๋มยังตกใจเลย
แล้วถ้าเป็นข่าวขึ้นมาอีกก็น่าตกใจอีก
เอาจริงคือทนายกฤษณะก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนที่โทรมาบอกนะคือใคร
นี่เดี๋ยวแบบต้องไปไล่ย้อนหาเบอร์ด้วยนะ
เพราะคนโทรหาทนายกฤษณะเยอะมาก
แต่ทนายกฤษณะบอกว่าเรื่องนี้อาจจะต้องหยิบมาเป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบแล้วล่ะ
ทีนี้คุณหญิงพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
อดีต ผู้อำนวยการ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวง ยุติธรรม แล้วทำไมถึงคิดจะเสนอตัวเข้าไปทำคดีนี้
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อเช้าเหมือนกัน
ถึงข้อสงสัยต่างที่เกิดขึ้น
แต่ทีนี้นะฮะคุณหญิงบอกว่าทางครอบครัวจะต้องเข้าไปขอข้อมูล
จากแพทย์ผู้ชนะสูตรหรือว่าสอบถามข้อสงสัยเหล่านี้
กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีซึ่งถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ญาติสามารถทำได้
ส่วนการจะขอให้มีการผ่าชนะสูตรศพใหม่อีกครั้ง
คุณหมอพรทิพย์บอกว่ายืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็น
เพราะมั่นใจว่าทีมชนะสูตรได้ตรวจสอบหมดแล้วนะครับ
ทางนี้ทางครอบครัวของคุณแตงโมยังไม่ได้ติดต่อกลับมา
ขอคำปรึกษาเพิ่มเติมนะหลังจากที่วันนั้นน่ะ
ทนายมาหาคุณหมอแล้ว
แต่ทีนี้คุณหมอก็ให้คำแนะนำไปตั้งแต่ครั้งแรกที่พูดคุยกันแล้ว
ส่วนประเด็นที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ก็คือ
เจ้าหน้าที่ต้องตอบคำถามที่คนในสังคม
ตั้งข้อสงสัยด้วยข้อมูลจากนิติวิทยาศาสตร์ให้ได้
เพราะจากที่สังเกตเจ้าหน้าที่ยังตอบคำถามไม่ได้ชัดเจน
เกี่ยวกับทั้งผลชนะสูตรและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
เพราะว่าคุณหมอบอกว่านิติวิทยาศาสตร์สำคัญมาก
มันตอบคำถามแทนคนตาย

สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
มันไม่ใช่ว่าคนนี้บอกว่าใช่ก็คือใช่
มันอาจจะบางทีบอกไม่ได้ด้วยด้วยเพียงคนเดียว
หรือวิธีการเดียว ตัวอย่างก็คือบาดแผลค่ะ
บาดแผลใบพัดเรือเนี่ยถ้าไปถามผู้เชี่ยวชาญ

มันคงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าใช่
ครับผมนี่นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งก็คือนี่คือความห่วง
ยังคงเป็นความน่ากังวลเพราะว่า
ตั้งแต่ระยะแรกเริ่มต้นมาจนถึงวันที่เมื่อวานเนี้ย
มันไม่มีข้อมูลเหล่านี้ออกมาแต่พอประชาชน
มีประเด็นสงสัยไปก็เริ่มสอบมาก็ยังไม่ชัดเจน

เขาเรียกว่าไม่ไม่ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือค่ะ นะครับ

มันมีเทคนิคต่างนานาในการที่จะตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ได้นะ
คืออยากให้เจ้าหน้าที่ใช้เทคนิคอะไรต่างนานาเหล่านี้

แล้วก็ขอให้มีการอธิบายมีการชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบ
มีการแถลงให้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของผลชนะสูตร

บาดแผลคุณแตงโมมันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่าเวลาตำรวจแถลงเขาบอกน่าจะเกิดจากน่าจะเกิดจาก
ใช่ อันนี้ก็ต้องรอคลี่คลายกันต่อไปนะคะ